ดูเรื่องความรุนแรงในครอบครัวนะครับ
สาวสวยคนหนึ่งป่วยด้วยโรคซึมเศร้า
แล้วตอนนี้เธอยิ่งเศร้าใหญ่เลยเพราะว่าชีวิตของเธอรันทศ
ถูกสามีซ้อมตลอดเวลานะครับ
แล้วก็ล่าสุดเธอออกมาโพสต์ขอความช่วยเหลือ
บอกว่าถูกอดีตสามีพรากลูกสาวคนเล็กไป
แล้วก็ทำร้ายร่างกายด้วยการทุบตีเธอ
เอาหัวเธอโขกกับพื้น
พอลูกสาวคนโตของเธอเข้าห้าม
ลูกสาวคนโตก็กลับโดนอดีตสามี
ต่อยแล้วก็ทำร้ายร่างกายด้วยนะครับ
นี่แหละครับผู้หญิงคนนี้เธอพร้อมเปิดเผยหน้า
แล้วก็โพสต์เรื่องราวอันรันทศในชีวิตของเธอนะครับ

บอกว่าเธอถูกอดีตสามีทำร้ายร่างกาย
ตบทั้งต่อย
แล้วก็เอาหัวเธอโขกกับพื้นโขกกับผนัง
จำไม่ได้ว่าถูกโขกไปกี่ครั้งก่อนสลบไป

ซึ่งลูกสาวคนนี้เป็นลูกติดของสามีเก่าด้วยนะ

แต่ก็กลับถูกพ่อแท้ต่อยเขาด้วยนะครับ

และหลังจากทำร้ายร่างกายแล้วนะครับ
ยังพาน้องน้ำชาซึ่งเป็นลูกสาวคนเล็กไปด้วย

ก็เกิดจากสามีอดีตสามีคนนี้

ก็เหมือนเป็นลูกแท้ของอดีตสามีคนนี้
ปรากฏว่าเขาเอาไปด้วย
เขาตบตีเราพอเข้าใจได้
แต่การทำร้ายร่างกายผู้หญิง

เพราะเขาไม่น่าจะมาทำร้ายร่างกายผู้หญิงได้ขนาดนี้
เราขอความช่วยเหลือฝากไปถึงมูลที่ปวีนา
หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยเหลือหน่อยนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ได้ไปพูดคุย
กับนางสาวพีรยาวรพัชรานนท์อายุ สามสิบห้า ปีเจ้าของโพสต์
เปิดใจกับทีมข่าวทั้งน้ำตาเลยนะคุณ
คือเธอพร้อมนะที่จะพูดคุยกับสื่อทุกสื่อ

ถูกอดีตสามีที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส
ทำร้ายร่างกายมานานกว่าสิบปี
ปีทนให้ซ้อมเพื่อลูก

ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเรื่องการผ่อนบ้านผ่อนรถ

รวมถึงเรื่องลูกที่ต้องช่วยกันดูแล
ที่ผ่านมานะครับอดีตสามีไม่เคยช่วยเหลือดูแลเธอเลย
และเคยถูกให้ออกจากงานหลายครั้ง
เพราะอดีตสามีติดเกม
ตื่นสายจนทำให้ไม่ไปทำงาน
ถูกไล่ออกทีนี้ภาระค่าใช้จ่ายทั้งหมด

ค่าข้าวค่าอาหารค่าดูแลลูกค่าเล่าเรียน

กระทั่งเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา
เธอโพสต์ว่าจะขอจำนำโทรศัพท์มือถือ
ใครช่วยได้บ้างใครอยากรับจำนำบ้าง
เพราะว่าเธอไม่มีเงินค่าใช้จ่ายแล้ว

ก็เลยมีคนช่วยบริจาคค่าไฟให้เธอนะครับ

อดีตสามีกลับบ้านมาช่วงเย็นเข้ามาด่าทอเธอเลยนะ
นะครับด้วยความน้อยใจที่เธอโดนด่ามากเลย
เธอก็เลยพูดออกไปว่าขณะที่ฉันดิ้นรนหาเงิน
แล้วเธอทำอะไรบ้างเธอเป็นผู้ชายแท้
เป็นพ่อคนแต่เธอไม่ทำอะไรเลย
อดีตสามีเลยไม่พอใจโมโหณจุดนี้
จับหัวเธอโขกกับรถกระบะไปสามครั้ง
โยนเธอเข้าบ้าน ต่อยตีใบหน้าเธอใช้ราวตากผ้าที่โกยขยะ
ใช้ทั้งราวตากผ้านะทั้งที่โกยขยะเนี่ยตีตามลำตัวของเธอ
แล้วท้ายที่สุดจับหัวเธอโขกผนังโขกพื้น
นับครั้งไม่ถ้วนจนสลบไป
แต่ลูกสาววัยสิบห้าปีเข้ามาช่วยเป็นลูกสาวของเธอ
ติดมาจากสามีคนเก่าก็ถือว่าเป็นลูกเลี้ยงของผู้ชายคนนั้น
เข้ามาช่วยแม่ปรากฏว่าลูกสาวถูกพ่อเลี้ยงต่อย
แถมยังพาลูกสาวคนเล็กสามขวบที่เป็นลูกแท้ของทั้งสองคนเนี่ย
หนีหายไปด้วยเลยนะครับเรื่องนี้ก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือ
ยืนยันบอกที่ทนเพราะถูกขู่จะฟ้องเอาลูกไป
ก็เลยทนเพื่อลูกเนี่ยแหละฮะเขาจะบอกสาร ตัวผู้ชายเนี่ยนะ
จะบอกศาลเนี่ยจะฟ้องศาลว่าผู้หญิงเป็นโรคซึมเศร้าอาจจะเลี้ยงดูลูกไม่ได้ นะครับ
เธอก็ไม่อยากเสียลูกไปเธอก็ต้องยอมทนให้ต่อยให้ตีให้ทำร้ายร่างกาย
มาอยู่กับเขามาเนี่ยนะเพราะว่าเหมือนช่วงแรกเราเป็นเพื่อนกันที่ช่วยเหลือกันมา
มันมีบุญคุณความรู้สึกที่ติดค้างกันอยู่
ลำบากก็เคยลำบากด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกติดค้าง
แต่วันนี้หมดแล้วสำคัญนะสิ่งที่เขาคิดมันมันมันตะกะที่ป่วยมาก
ว่าการตีผู้หญิงหรือการตีเด็ก ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ เป็นเรื่องปกติ
ตะกะเนี้ยมันคือความคิดของคนที่

เธอก็เปิดเผยบอกว่าที่ผ่านมาเธอก็สู้นะ
เคยถามฝ่ายชายว่าคุณเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่า
คุณตบหน้าเราทีเดียวเราก็ล้มแล้วเพราะเราเป็นผู้หญิง
ทุกครั้งเธออดทนมาโดยตลอดนะครับ
เคยคิดไปแจ้งความและออกไปอยู่กับลูกแค่สามคน
เอาวะฉันเลี้ยงเองของฉันก็ได้ แต่ว่าคิดไปคิดมาก็กลัวลูกลำบากนะฮะ ครั้งนี้ทนไม่ไหวแล้วเนื่องจากลูกสาวก็ถูกทำร้ายไปด้วยและเธอก็อยากได้ลูกสาวคน ค่ะ อืม
กลับสู่อ้อมอกเธอก็เลยเปิดเผยเรื่องนี้กับโลกโซเชียลซะเลย
ขณะที่ลูกสาววัยสิบห้าปีที่เข้ามาช่วยเธอนะครับ
แล้วก็ถูกผู้ชายทำร้ายบอกว่า
หนูเองก็พยายามเข้าไปกัน
พ่อแม่ไม่ให้ตีนะครับ
เข้าไปกันพ่อแม่ไม่ให้ตีแม่
แต่พ่อกลับพูดกับหนูบอกว่า

ชกที่เข้าที่หน้าหนูเต็มเลยนะครับ
นี่แหละฮะหนูก็ถามกลับว่า
ตีผู้หญิงกับตีเด็กอย่างหนูได้ยังไง
พ่อเลี้ยงตอบว่าไม่เกี่ยวกับเพศ
ตอนนั้นตัวเด็กสิบห้าปีกลัวมากนะ
แต่ก็พยายามที่จะต้องช่วยแม่ด้วยนะครับ
ที่ผ่านมาพ่อเลี้ยงกันแกล้งแม่มาตลอด
ไม่ยอมช่วยค่าใช้จ่ายใดภายในบ้าน
เคยไปตีแม่ในโรงพยาบาลแล้วก็โกหกคนอื่น
บอกว่าแม่บ้าให้โรงพยาบาลศรีธัญญามาจับตัวแม่ไปหน่อย
ลูกสาวยืนยันว่าแม่ไม่ได้บ้า
แต่แม่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจริง
เพราะพ่อเองเป็นคนทำแม่นะครับ
ทั้งนี้ทั้งตัวลูกสาวแล้วก็แม่อยากให้มูลที่ปวีนาช่วยเหลือหน่อย
หรือว่าหน่วยงานไหนก็ได้เข้ามาช่วยเหลือหน่อย

แต่ผู้เป็นแม่ก็อยากได้ลูกสาววัยสามขวบกลับคืนมา
ผู้เป็นพี่สาววัยสิบห้าปีก็อยากได้น้องสาววัยสามขวบกลับคืนมาด้วย
เพราะไม่รู้ว่าไปอยู่กับพ่อพ่อเลี้ยงได้หรือเปล่า

มันไม่เกี่ยวกับเพศมันคือจิตสำนึกล้วนเลยค่ะ

คุณไม่ควรทำร้ายร่างกายใครทั้งนั้นนะคะ